คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ที่นครนายกหน่อยค่ะ
มีคนเมาคนนึงชาวบ้านเขาจะเรียกผู้ชายคนนี้ว่าในจุ่น

แล้วตะโกนเรียกชื่อใครไม่รู้เจ้าของบ้านก็ไม่รู้จัก
แล้วหลังจากนั้นในจุ่นนะจะมาทำร้ายเจ้าของบ้านอีก
เจ้าของบ้านเนี่ยต้องไปเอามีดมาค่ะเหมือนกับจะไล่ฟัน

หลังจากนั้นปิดประตูขังเอาไว้นายจุ่นถึงจะหยุดอลวาดนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรบ้านนาที่จังหวัดนครนายก
ก็ไปตรวจสอบนะคะมีเหตุทำร้ายร่างกายในบ้านพัก
ที่หมู่เจ็ดช่วงเย็นของเมื่อวาน
จุดที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวแล้วก็เจอคนเจ็บ
คนเจ็บอายุสี่สิบสามปี
ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าในจุนในจุน เป็นผู้บุกรุก
ใช่แล้วก็นอนแบบหมดสภาพเลยค่ะอยู่ในห้อง
ดูที่แขนซ้ายมีบาดแผลโดนฟันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปลุกในจุ่นให้ตื่นก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนา
นอกจากนี้ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของในจุ่นเป็นยามาฮ่าสีฟ้า
จอดอยู่ที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุคันนี้เลยคุณผู้ชม
ทีนี้เจอคนเจ็บแล้วคนบุกรุกแล้ว

เจ้าของบ้านคือนายสารวุฒิรักดำค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ
จริงผมก็นอนเล่นอยู่คนเดียวนะนะ
แต่จู่ในจุ่นเนี่ยเขาเมาเหล้า

แล้วก็ถามหาเขาพูดชื่อใครก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จัก
ตัวผมเนี่ยพยายามไล่ในจุ่นให้ออกจากบ้าน

ดังนั้นเจ้าของบ้านก็ต้องเอามีดมาป้องกันตัวค่ะ

จนในจุ่นโดนฟันที่แขนซ้าย
หลังจากนั้นเจ้าของบ้านบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงต่อ

ก็เลยต้องปิดประตูขังในจุ่นเอาไว้
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ

ผมเลยให้ไล่เขาให้เขาออกมาหน้าบ้าน
พอเขาออกมาหน้าบ้านปุ๊บผมก็ยังไอ้นี่อยู่
ยังกลัวเขาอยู่ผมก็เลยออกมาหน้าบ้านเหมือนเดิม
ผมก็เลยไล่เขาไล่เขาให้กลับไป
เขาบอกกูไม่ไปอะไรอย่างนี้ครับ

เขาบอกผมก็บอกว่าไม่มีที่นี่ไม่มี
ผมก็ไล่ให้เขาไปเขาก็ไม่ยอมไปครับ

ก็เหมือนจะเมาครับ
พูดไม่รู้เรื่องเลยครับผมบอกให้ไปเขาก็ไม่ไป

ทีนี้ตำรวจก็ต้องพยายามถามในจุ่นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

จุ่นเขาก็ไม่ยอมพูดจาอะไรค่ะ
ต้องนำตัวในจุ่นไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
คือต้องไปรักษาอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ต้องให้สั่งก่อนเพราะเห็นบอกว่าในจุ่นก็เมาด้วยนะคะ